เพราะว่าคนงานวางท่อระบายน้ำ
โครงการทางหลวงชนบทที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
แต่ขณะที่ทำงานอยู่ปรากฏว่า
มีเหตุดินถล่มลงมาทับร่างของเขา

พยายามที่จะยื้อชีวิตเอาไว้นะครับ
นี่เป็นนาทีชีวิตนะฮะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
พยายามช่วยกันขุดดินนะฮะแล้วก็ประคับประคองร่างของนายออโต้
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนงานชาวเมียนมานะครับ
ซึ่งติดอยู่ที่พื้นด้านล่างถนนที่เกิดการยุบตัว
มีความลึกสองเมตรพยายามจะช่วยเหลือ
แล้วก็เอาตัวขึ้นมาอย่างทุลักทุเล
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยเหลือคนเจ็บขึ้นมาได้
นายออโต้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทั้งซี่โครงหักหน้าอกยุบหมดสติสัญญาณชีพอ่อน
เจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มหัวใจก่อนจะรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับซึ่งไปที่โรงพยาบาลสมเด็จ
พระบรมราชเทวีณศรีราชา

บริเวณถนนสามแยกปากร่วมปลวกแดง
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ซึ่งเส้นนี้แล้วก็จุดตรงนี้
กำลังมีการก่อสร้างขยายถนน

โดยมีการขุดเปิดถนนเป็นทางยาวเพื่อวางท่อนะครับซึ่งปรากฏว่าพื้นใต้ถนนเนี่ยมันเกิดยุบตัว
จนได้รับบาดเจ็บ จากการสอบถามเพื่อนร่วมงาน

มีฝนตกลงมาในช่วงเที่ยง
และระหว่างนั้นใช้รถแบ็คโฮลขุด
เพื่อจะวางท่อปรากฏว่าพื้นด้านล่างยุบ
ทำให้คนเจ็บซึ่งกำลังโบกปูนท่ออยู่
ถูกดินถล่มลงมาทับทันที

เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือต่อ
ทางด้านของตำรวจสพบวินได้เข้าตรวจสอบ
พร้อมกับสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
หลังจากนี้ก็รอให้อาการของผู้ได้รับบาดเจ็บดีขึ้นนะฮะ
ถึงจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ